ที่บ้านหลังหนึ่งนะฮะเกิดขึ้นกลางดึกที่จังหวัดเลยนะฮะ
เป็นใครใครก็กลัวนะผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ที่บ้าน
แล้วมีผู้ชายคนหนึ่งบุกเข้ามาที่บ้าน
ในสภาพแก้ผ้าล่อนจ้อนเลยนะฮะ โอ้ยตายตายตายตาย เขาตีไม่มีความผิดด้วยเนี่ยตีหมอบก็หมอบดิ พ่อแม่พี่น้อง ผีบ้ามาแต่ได้ เอ้ยเอ้ย น้องยิงมิง ยกคอมาเลยล็อกเอาแก๊สมามัดไว้เนี่ยแก๊ส เออแซ็กที่ไหน
ต้องใช้สติ๊กเกอร์ช้างตัวใหญ่หน่อยนะฮะ เพราะว่าเขาแก้ผ้าล่อนจ้อนเลยค่ะแล้วก็ผู้ชายคนนี้รูปร่างสูงใหญ่ค่ะ
เราเลยต้องใช้ช้างตัวใหญ่ใหญ่ค่ะนี่นะครับทุกผู้ชมครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงสามทุ่มนะครับคืนวันที่เก้ากุมภาพันธ์นะฮะ
บ้านพักหลังหนึ่งที่จังหวัดเลยนะครับนี่คือชาวบ้านเขามาช่วยกันนะฮะ
ในการจับกลุ่มตัวผู้ชายคนนี้นะครับไม่ใส่เสื้อผ้าอะไรแม้แต่ชิ้นเดียว โอ้ยตายตายตายตาย
แล้วนี่ฮะทั้ง ชาวบ้านทั้งเจ้าหน้าที่มาช่วยกันเนี่ยต้องใช้สามคนนะครับผู้ชาย
ถึงล็อกตัวผู้ชายคนนี้เอาไว้ได้ ก่อนจะเกิดเหตุตรงนี้เนี่ยหญิงสาวเจ้าของบ้านบอกเธอกำลังอาบน้ำอยู่ในห้องน้ำ
อยู่ผู้ชายคนนี้ขับรถเก่งด้วยนะรถเก๋งสีขาวขับมาจอดที่หน้าบ้านเธอ
แล้วเดินเข้ามาในบ้าน หมาที่เลี้ยงไว้เนี่ยมันเห่าฮะเธอก็ออกมาดูเอ๊ะใครมา
ผู้ชายคนนี้เดินแบบแก้ผ้าโทงโทงมาเลย นี่ฮะแล้ววิ่งเข้ามาหาเธอ
เธอก็รีบร้องขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านนะครับโชคดีชาวบ้านแถวนั้นได้ยินเสียงนะฮะ
วิ่งเข้ามาช่วยกันนะครับทุกผู้ชมครับแต่ผู้ชายคนนี้วิ่งเข้าไปแอบอยู่ในห้องน้ำนะครับ
อ่าชาวบ้านเขาก็เลยเนี่ยฮะ ดักรอไว้แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่มานะครับ
คือตอนที่เปิดประตูห้องน้ำออกมาก็พยายามวิ่งหนีนะฮะแต่สุดท้ายถูกจับเอาไว้ได้นะครับทุกผู้ชมครับ
นี่แล้วก็แจ้งตำรวจกัน ระหว่างรอตำรวจ
ชาวบ้านที่ช่วยกันจับตัวก็ถามว่าเป็นใครมาจากไหนอะไรยังไงกันเนี่ย
เขาบอกเขาก็อยู่ที่จังหวัดเลยนี่แหละเขาอยู่ที่หมู่บ้านไร่ม่วงตำบลน้ำหมานอำเภอเมืองนะฮะ
ถามว่าอ้าวแล้วบุกเข้ามาที่บ้านเขาแบบนี้ทำไม ค่ะ
แก้ผ้าแก้ผ่อนมาด้วย ผู้ชายคนนี้บอกจะมาเข้าห้องน้ำ อืม

ผมนะรถเก๋งคันข้างหน้าเปิดทิ้งนะครับผมไม่เข้าใจแล้วรถคุณจะจอดยังไงคุณแก้ผ้ามางี้คุณหมายความว่ายังไง บอกครับผมมาเข้าห้องน้ำเนี่ยครับ เข้าห้องน้ำ เข้าห้องน้ำอันนี้มันบ้านคนอื่น
หลังจากนั้นตำรวจก็มานะครับทุกผู้ชมครับสพนย่าปล่องนะฮะ
ที่วังสะพุงนะครับก็มาคุมตัวชายคนนี้ไป
เขาขับรถเก่งมานะ ตรวจสอบในรถยนต์ของเขาเนี่ยไม่มีสิ่งของผิดกฎหมายนะครับ ค่ะ
นี่ค่ะรถคันนี้ฮะ รถเก๋งอย่างดีเลยค่ะ
บอกจะมาเข้าห้องน้ำ แล้วมาเข้าห้องน้ำบ้านคนอื่นแล้วแก้ผ้าด้วยอะค่ะ
มันได้เหรอคะ คือไม่ไหวจริงจริงนี่ต้องมาในสภาพเรียบร้อยแล้วก็ไปขออนุญาตเขาก่อนนะ
อ่าก็แจ้งญาติเขาให้มารับตัวไปนะฮะสพหนองย่าปล่องนะครับ
ญาติมาถึงโรงพักเนี่ยบอกผู้ชายคนนี้มีอาการป่วยทางจิตอืม
อ่าเป็นผู้ป่วยจิตเวท กล่าวขอโทษผู้เสียหายเขาเรียบร้อยนะฮะสำหรับญาติญาติ
ผู้ป่วยจิตเวทแล้วญาติปล่อยให้ขับรถเหรอ นี่ไงเห็นไหม แต่ทางฝั่งของเจ้าของบ้านเขาก็บอก
เขาก็ไม่เป็นไรเขาก็ไม่ติดใจเอาความนะอืม
แต่ก็ต้องไปดูแลให้ดีนะค่ะท่านผู้ชมครับวันนี้เราไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะครับ
อยู่ที่ตำบลหนองย่าปล่องอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะครับคุณเนธนภานะฮะ
หญิงสาวเจ้าของบ้านนะครับนี่บ้านหลังนี้เธอบอกตอนเกิดเหตุเนี่ยเธออาบน้ำ
ห้องน้ำในตัวบ้านนะเธออยู่คนเดียว ได้ยินเสียงคล้ายคนเดินเข้ามาแล้วมีเสียงกระดิ่งของหมา
แถวบ้านเธอเปิดประตูออกมาดูก็เห็นผู้ชายคนนี้นี่แหละ ค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิด เสียงปีนโต๊ะเนี่ยใช่แล้วก็เสียงหมาแกเอาหมาชิวาว่ามาด้วย ครับ
เสียงกระดิ่งมาก็เลยรีบอาบน้ำแล้วเปิดมาดู แกก็วิ่งเข้าไปเลย
วิ่งเข้าไปในห้องน้ำเลย วิ่งใส่หนูเข้าไปในบ้านเลยค่ะ ครับ
ให้หนูก็ร้องเรียกให้แม่ออกมาแล้วก็ไล่เขาออกมาแล้วเขาก็วิ่งกลับไป ครับ
วิ่งกลับไปตรงไหนครับ เนี่ยกลับไปเข้าห้องน้ำตรงนั้น
ภาพที่เห็นนี่คือเขาเป็นไงครับ ไม่ใส่อะไรเลยสักอย่าง ก็เปลือยอะไม่ใส่อะไร
สักชิ้นเดียว เปื่อยหมดเลยเนาะ แล้วหลังจากนั้นยังไงต่อครับ เปื่อยหมดเลย ใช่ค่ะ
ก็ ชาวบ้านก็มาจับกลุ่มไว้อะค่ะก็เรียกตำรวจ
ส่วนเจ้าหน้าที่อบตหนองยับปล้องที่มาช่วยกันนะครับก็คือคุณครองศักดิ์พาจันทึกนะครับ
บอกว่าคืนวันเกิดเหตุน่ะนี่พี่ครองศักดิ์บอกได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากทางบ้านหลังนี้นะครับ
ก็รีบวิ่งมาดูนี่คนก่อเหตุมาหลบอยู่ในห้องน้ำตรงนี้
อ่าแล้วล็อกประตูห้องน้ำด้วยก็พยายามเรียกพยายามถามว่าเป็นใครอะไรยังไง
ครับผมอยู่อยู่เนี่ยผู้ชายคนนี้เปิดประตูออกมาจะวิ่งหนีในสภาพเปลือยกายนะฮะ
ก็เลยต้องช่วยกันจับตัวไว้นะครับบ้านของผู้ชายคนนี้อยู่ห่างจากบ้านหลังเกิดเหตุ
สี่สิบกิโลเมตรนะฮะ ตำรวจก็คุมตัวไปนะฮะสอบปากคำ
รถที่ขับมาเนี่ยไปยืมรถน้องมา อืม โอ้โหแต่ป่วยจิตเวทขับรถมาสี่สิบกว่ากิโล
นี่แล้วบอกจะเข้าห้องน้ำ โอ้โห มันไม่ได้นะคะ
ญาติพี่น้องคนในครอบครัวต้องดูแลให้มากกว่านี้จะปล่อยให้ก่อเหตุแบบนี้ไม่ได้